ท่านผู้ชมครับ ไปดูเหตุการณ์นี้นะครับที่กาลสินเนี่ย
เราตามความคืบหน้าให้เมื่อวานนี้ไปเจอศพของหญิงสาวคนหนึ่ง
ถูกฆ่าเอามาทิ้งอำพรางเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจกำลังเร่งแกะรอยคนร้ายอยู่ นี่นะฮะตรงป่าข้างทางตรงนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นริมถนนสายนาไคร้มุกดาหารที่บ้านขุมขี้ยางตะบนกุฎว่า
อำเภอกุชินารายจังหวัดกาลสิน แถวนี้ใกล้ๆกับทางเข้าวัดป่าราชพฤกษ์นะครับ
ศพเนี่ยไปอยู่นู่นนะฮะในพงหญ้าห่างจากถนนเมตรกว่านะครับ
สภาพศพถูกห่อด้วยผ้าปูที่นอนที่เป็นลายลายนะครับศพนี้ขึ้นอืดแล้ว
ส่งกลิ่นเหม็นเน่าแล้วนะครับคือศพเนี่ยถูกห่อเอาไว้นะ
แล้วก็คงจะเสียชีวิตมาหลายวันด้วยนะครับลักษณะอืดแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นนะครับ
แต่ก็ เห็นชัดเจนได้ว่าเป็นผู้หญิงนะลักษณะ ศีรษะเนี่ยปักดินงอเข่า
มีเชือกมัดร่างเอาไว้ไม่สวมเสื้อ แต่มียกทรงสีดำกางเกงขาสั้นนะครับ
นี่คือสภาพศพที่เจอนะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าผู้ตายเนี่ย
เป็นหญิงสาวอายุประมาณช่วงสามสิบถึงสี่สิบแล้วคนร้ายต้องลงมืออย่างโหดเยี่ยมมาก
เพราะว่ามีเสื้อคลุมที่ศีรษะด้วยแล้วที่เท้าเนี่ยมีผ้าสีชมพูมาคลุมเอาไว้คล้ายกับ
เป็นผ้าเช็ดเท้าอะไรแบบนี้นะฮะที่มาคลุมเอาไว้ด้วยนะครับ
แล้วมีเชือกไนลอนเส้นเดียวกันเนี่ยมัดเอาไว้ด้วยนะครับ
มัดโยงจากหัวมาแขนมาเท้าอะ เอาผ้าปูที่นอนเป็นลายสีขาวแดงน้ำเงินเนี่ยนะฮะ
เป็นลายลายห่อศพอีกทีแล้วมัดหัวมัดท้าย
ลักษณะแบบอำพลางอย่างแน่นหนา คนร้ายเอาเชือกมัดผูกศพให้งอนะ
ไม่ให้ยืดออกคาดว่าหนึ่งเพื่อให้ง่ายต่อการขนย้ายค่ะ
สอง เผื่อเวลาใครมาเจออาจจะคิดว่าเป็นก้อนๆกลม
อืมอ่าเป็นก้อนก้อนกลมกลมถ้าเป็นแบบยาวยาวเนี่ย
จะดูเป็นศพชัดค่ะนี่นะฮะแต่สุดท้ายก็มีคนมาเจอนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ชนะสูตรเบื้องต้นที่ใบหน้าของศพเนี่ยนะฮะ
ยุบนะครับคล้ายถูกทุบด้วยของแข็งอย่างแรงนะ
เพราะว่ายุบแล้วก็มีลักษณะปูดบวมขึ้นมาด้วยฟันนี่เกือบหลุดนะ
ไม่มีตำหนิรูปภัณฑ์ที่บ่งบอกตัวตนชัดเจนนะครับคาดว่าต้องเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าเจ็ดวัน นี่คือสภาพศพที่เจอเมื่อวานนะครับ ค่ะ
วันนี้เราตามความคืบหน้าให้นะครับท่านผู้ชมครับ ล่าสุดเนี่ย
พลตำรวจรีสมนึกมิควานผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสินนะครับ
บอกว่าคือคงจะถูกทำร้ายจากที่อื่น
แล้วนำศพมาทิ้งอำพลางที่นี่นะมีบาดแผลต่างอย่างที่เล่าให้ฟัง
แต่ไม่เจอเอกสารติดตัวนะฮะยังยืนยันตัวตนไม่ได้นะ
มีแต่พวกผ้าห่อศพกับเชือกที่มัด อยู่ในท้องที่ของสพกุชินารายนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องไปตรวจสอบว่ามีใครแจ้งความคนหายอะไรยังไงไว้ไหม
โดยเฉพาะถ้าตามสภาพของศพที่คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณเจ็ดวันเนี่ย
ช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมาเดี๋ยวต้องไปดูว่ามีใครแจ้งความคนหายไว้บ้าง
แต่เชื่อว่าคนร้ายลักษณะแบบนี้คงไม่ได้ก่อเหตุคนเดียวแน่
อย่างน้อยต้องไม่ต่ำกว่าสองคน
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปครับทุกผู้ชมครับ
ไปที่กาลสินนะฮะแกะรอยหลักฐานคดีนี้เลย
ฆ่าเอาศพมาทิ้งหมกป่านะครับ วันนี้เนี่ยไปตรงจุดเกิดเหตุนะครับ
ริมถนนสายนาไคร้มุกดาหาร คือจุดนี้ยากขึ้นเยอะไปหมดนะ
สูงเต็มข้างทางหมดนะฮะสูงมันแบบเมตรหนึ่งได้อะเนี่ยครับ
ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับยังมีคราบน้ำเหลืองติดอยู่เลยนะครับ
แล้วก็ยังมีกลิ่นเหม็นคลุ้งอยู่ทั่วบริเวณนะ
แถวนี้ไม่มีบ้านคนนะครับมีก็พวกไฟส่องสว่างข้างทาง
ซึ่งก็จะเปิดกลางคืน ถนนเส้นนี้เป็นเส้นทางหลักจะเดินทางไปจังหวัดมุกดาหาร
ถามว่าเปลี่ยวไหมก็ไม่ได้เปลี่ยวมากนักนะฮะ
ขณะเดียวกันชุดสืบสวนลงพื้นที่มาหาหลักฐานเพิ่มนะครับตำรวจตั้งข้อสังเกตว่า
มันมีรอยรถจักรยานยนต์อยู่ที่ไหลทางด้วยห่างจากจุดเจอศพประมาณหนึ่งเมตร
ตรงนี้เนี่ย ถ้าจะสันนิษฐานก็อาจจะเป็นไปได้
หลังจากที่คนร้ายลงมือฆ่าเขาแล้วก็ห่อศพมัดศพแล้ว
ตั้งใจจะทำให้เล็กที่สุดเนี่ยนะฮะเพื่อสะดวกต่อการขนย้าย
อาจจะเอาขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่มาตามทางแล้วมาเจอตรงนี้ก็คงจะเลี้ยวเลย
เลี้ยวลงไหลทางแล้วโยนศพทิ้งเข้าไปในพงหญ้า
จุดที่พบศพเป็นลักษณะ พงหญ้าที่ สูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
นี่ฮะหลังจากก่อเหตุแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
นี่เป็นเพียงการสันนิษฐานนะครับเนื่องจากที่เกิดเหตุ
ไม่มีรอยแบบพวกรถยนต์เลยนะฮะไม่มีล้อใหญ่เลย
ถ้าจะอุ้มเข้ามาก็ต้องจอดรถริมทางค่ะแต่ถ้ามีรอยรถเนี่ย
เป็นรอยล้อรถจักรยานยนต์ที่เข้ามาถึงจุดที่เจอศพ
ศพถูกห่อให้เล็กที่สุดก็คงจะแบกขึ้นจักรยานยนต์ได้
ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับตำรวจได้เก็บดินนี่นะฮะ
ตรงนี้คือเก็บดินจากรอยรถจักรยานยนต์เนี่ยนะฮะ
เพื่อเอาไปตรวจสอบ แล้วก็ได้จุดทูปบอกกล่าวดวงวิญญาณของผู้ตายเอาไว้
นะเพื่อจะให้ช่วยติดตามตัวคนร้ายให้ได้นะครับ
ก็เป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อตามการทำงานของทางเจ้าหน้าที่นะครับ
เผื่อจะเจอหลักถงหลักฐานหรือว่าเบาะแสต่างนี่นะฮะ
ตามความเชื่อนะครับความมั่นอกมั่นใจในการที่จะช่วยเหลือด้านคดีต่อไป
เพราะถือว่าต้องช่วยเธอนะใครทำร้ายเธอ ใช่ค่ะ
แล้วมัดขนาดนี้แล้วก็เอามาทิ้งแบบนี้นะครับตำรวจชุดสืบสวนแกะรอยด้วยการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ในรอบจุดเกิดเหตุที่เจอศพนะครับท่านผู้ชมครับ เส้นทางถนนสายนาไคร้มุกดาหาร
แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงแถวนี้ด้วยนี่ครับ เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบรถต่างๆที่คาดว่าอาจจะเข้ามาแถวจุดที่เจอศพ
แต่มันมีอุปสรรคก็คือถนนเส้นนี้เนี่ย คือแทบจะไม่มีกล้องวงจรปิดเลยนะฮะ
ไปเจอจุดหนึ่งเนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดของร้านค้าในหมู่บ้านขุมขี้ยาง
แต่โอ้โห ห่างจากจุดเจอศพสองกิโลเมตรอะ มันก็เลยยังไม่ได้เบาะแสอะไรมากจากภาพในกล้องวงจรปิด
ยังไม่รู้เลยว่าคนร้ายเนี่ยใช้ยานพานะอะไรเอามาทิ้งยังไงทิ้งวันไหนทิ้งตอนไหน
นี่ฮะเดี๋ยวตำรวจบอกต้องไล่ไปเลยย้อนหลังไปเลยเจ็ดวันตามสภาพศพที่คาดว่าต้องเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดวัน
เผื่อจะมีอะไรที่จะเห็นเบาะแสบ้าง
คุณจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยกับคนที่เจอศพคนแรกนะครับ
ชื่อนายพานุพงศ์อายุยี่สิบสามปี
เขาบอกว่าก่อนจะเจอศพนี่ฮะพานุพงศ์บอกว่า ขับรถซาเล้งไปกับภรรยาจะไปหาเห็ดจะไปเก็บหน่อไม้ในป่า
ก็ไปถึงแถวนี้นี่แหละนะไปถึงเนี่ยมันเป็นทางผ่านจะเลี้ยวเข้าหมู่บ้าน
เอกใจเพราะว่าได้กลิ่นเหม็นเน่าแบบโอ้โหกลิ่นมันแรงมาก
แบบเหมือนอะไรตายแต่มันแรงมากกว่าสัตว์ตายอีกนะครับ
ทีแรกคิดว่าอาจจะเป็นสุนัขของเขาหรือเปล่า
เพราะว่ามีสุนัขตัวหนึ่งที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ยมันหายไปสี่วันแล้ว
ถูกรถชนตายแล้วศพมันกระเด็นมาอยู่แถวนี้ก็อาจจะเป็นไปได้
แต่ทีนี้พอผ่านไปหลายวัน ขี่รถซาเล้งผ่านทีไรมันเหม็นทุกที
จนเมื่อวานนี้เนี่ยต้องจอดรถตรงทางแยกทางเข้าหมู่บ้านเนี่ย
แล้วลงไปดูอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่
คือคุณพานุพงศ์เนี่ยบอกกับเรานะครับบอกว่าพอเดินลงไปดูนะครับ
เห็นแวบแรกเห็นผ้าปูที่นอนก่อน คิดเลยว่าใช่แน่เป็นศพคนแน่
กลั้นใจหันไปดูอีกรอบทีนี้ยิ่งมั่นใจลักษณะเป็นก้อนมัดด้วยเชือกไนลอนนะฮะ
คือแบบโอ้โหสภาพแบบกลิ่นเหม็นเลยแบบขึ้นอืดแล้วอะ
ได้กลิ่นแล้วก็คุยคุยกับแฟนว่าเฮ้ย หมา เพราะว่าหมาหาย
แล้วก็เลยตามกลิ่นไปก็ไปเจอ เห็นเป็นผ้า ผ้าห่ออย่างดีอะ
แล้วก็แบบส่วนขามันบวมอะบวมขึ้นมาแล้วก็ผมคิดยังไงก็เป็นศพอะ
ตรงกับศพอะไม่ไม่มีกลิ่นเพราะว่าลมลมมันไปอย่างเงี้ย
ผมจะเลี้ยวเข้าแบบจะกลับมาเนี่ยได้กลิ่นเพราะว่าลมมันไปอย่างเงี้

ตอนแรกอะตอนไปกับแฟนผมยังไม่มั่นใจแล้วก็กลับมาส่งแฟน
แล้วผมก็กลับไปดูใหม่แล้วก็เป็นศพเป็นศพจริงจริง
แต่ว่าผมก็ไม่ตกใจเพราะว่าไม่ค่อยกลัวอืม
แต่ว่าคนคนผ่านไปผ่านมาเขาก็ได้กินนะแต่ว่าก็ไม่มีใครเอกใจว่าเป็นศพ
นี่ฮะพอไปดูอีกรอบแน่ใจก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาตรวจสอบนะครับ
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครนะฮะคุณพานุพงศ์บอกนะครับ
เพราะว่าสามสี่วันที่ผ่านมาที่ใช้เส้นนี้เนี่ยกลิ่นมันเหม็นมาตลอดอยู่แล้วนะ
แต่ไม่มีใครเอกใจว่าเป็นศพนั่นแหละนะขนาดตัวคุณมนุพงศ์ยังคิดว่าเออสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้มัน หายไปสี่วันแล้วมันถูกรถชนตายปลิวมาแถวนี้หรือเปล่า ค่ะ
สุดท้ายเอาเป็นศพจริงจริง โอ้โหทีนี้นะคะทีมข่าวของเราก็คุยกับคนในพื้นที่
คุยกับผู้ใหญ่มณัฐผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองก็บอกว่าหลังจากไปตรวจสอบศพมาค่ะ ก็ไปตรวจสอบพร้อมตำรวจอะนะ ครับ
ก็ยืนยันได้เลยว่าไม่ใช่ศพลูกบ้านของเขาแน่แน่ ลูกบ้านไม่ว่าจะเป็นคนไทยเป็นชาวลาวที่มาอยู่เนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านบอกรู้จักทุกคนนะคะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่มีใครมาแจ้งว่าคนในหมู่บ้านหายตัวไป
หมู่บ้านใกล้เคียงก็ไม่มีใครบอกผู้ใหญ่เองก็คุยกันระหว่างหมู่บ้านอะหมู่บ้านใกล้ๆก็ไม่มีคนหาย
ทีนี้ค่ะผู้ใหญ่มณัฐบอกว่าก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ศพผู้หญิงคนนี้อาจจะไม่ใช่คนไทย
เพราะในอดีตในพื้นที่ตำบลกุดว่าค่ะเคยมีหญิงสาวชาวลาวถูกฆ่าแล้วเอาศพมาทิ้งอำพรางสองครั้งแล้วนะคะ
เคยมีสองครั้งสองคดีนะคะเนี่ยปีหกสิบปีหกสิบสองเนี่ยคือเมื่อปีหกสิบนะคะพบศพสาวชาวลาวถูกฆ่าที่เนินเขา
ขึ้นไปวัดสิรินนคราชนะคะก็อยู่ห่างจากจุดที่พบศพสาวนิรนามครั้งเนี้ย
ห้าร้อยเมตรส่วนครั้งที่สองเมื่อปีหกสองอะ
ก็เป็นสาวชาวลาวถูกฆ่าเอาศพมาทิ้งไว้ในป่าชุมชนบ้านกุดว่า
สาวชาวลาวทั้งสองคนที่ถูกฆ่าอำพรางเนี่ยค่ะเป็นพนักงานร้านอาหารอยู่ในจังหวัดมุกดาหาร
สองคดีที่ผ่านมาจับคนร้ายได้มันเป็นเรื่องชู้สาวเรื่องมันคล้ายกัน
ก็เลยมีความเป็นไปได้ว่าศพเนี้ยศพล่าสุดที่เจอเนี่ย

ศพที่พบเห็นเมื่อวานเนี่ยที่ผมสังเกตดู
เพราะว่าอยู่บ้านของเรายังไม่มีใครแกล้งหาย ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นคนมาจากทางอื่น
นะครับที่เขาฆาตกรรม แล้วมาทิ้งศพอำพรางอยู่ที่บ้านกุมิยางครับ
ยังไม่มีคนหายเลยเนอะเพราะว่าบ้านเนี่ย
ผมรู้จักทั้งหมดนะครับว่าแม้แต่คนลาวประเทศลาวมาอยู่บ้านเนี่ย
มันก็มีอยู่สองคนแต่ก็ยังครบหมดนะครับ
ผมดูแล้วเพราะว่าบ้านของผมเนี่ยบ้านคุณมิยางเนี่ย
มันจะมีรอยต่อนะครับรอยต่อระหว่างมุกดาหาร
แต่ก่อนน่ะมันจะเขาจะศพคือมาจากประเทศลาวเลยนะ
เอามาทิ้งอยู่ ก็ประมาณสักปีกายเนี่ย
มาทิ้งอยู่อยู่แถวบ้านกุฎว่า ก็เป็นผู้หญิงนะครับ
คือเป็นคนต่างชาติ เป็นคนประเทศลาว
และศพที่สองก็เป็นผู้หญิงอีก นะครับมาอยู่ที่อเนินเขา
ทีนี้ค่ะก็ไปถามข้อมูลจากทางตำรวจเพิ่มเติมดูหน่อยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกบัณฑิตสิงหประชาผู้กำกับสพกุชินารายจังหวัดกาลสิน
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยค่ะจนถึงตอนนี้เนี่ยค่ะ
ยังไม่รู้ว่าผู้เสียชีวิตคือใครนะคะไม่มีเอกสารระบุตัวตนอะไรเลย
แต่ที่แน่มันเป็นเหตุฆาตกรรมอะค่ะเพราะว่าสภาพศพถูกมัดด้วยเชือกไนลอนพันรอบตัวเลย
แล้วก็ถูกห่อด้วยผ้าปูที่นอนอีกชั้นหนึ่งส่วนใบหน้าที่มีแผลคล้ายกับถูกของแข็งตีเนี่ยนะคะ
ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าถูกทุบด้วยอะไร ก็จะต้องนำร่างของผู้เสียชีวิต
ชนะสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็ต้องไปเปรียบเทียบลายนิ้วมือจากศพไปเทียบกับข้อมูลทะเบียนราช
ว่าผู้เสียชีวิตคือใคร ตอนนี้ตำรวจก็พยายามประชาสัมพันธ์ไปยังพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ
ว่ามีญาติแจ้งความคนหายอะไรไว้บ้างไหมตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงาน
ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าศพคือคนในพื้นที่หรือเปล่าศพนี้คือคนไทยหรือเปล่า
ครับเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะถูกฆ่าแล้วเอามาทิ้งอำพรางไม่ต่ำกว่า ห้าถึงเจ็ด วัน
เป็นการฆาตกรรมนะครับซึ่งเราจะต้อง ในเบื้องต้นเราก็ต้องสืบหา
หญิงนิรนามคนนี้ก่อนว่าเป็นเป็นใครนะครับในส่วนเบื้องต้นนี้เราก็
ตอนนี้เราก็ให้สืบลงพื้นที่นะครับไปประสานผู้นำชุมชน
ไปประสานชาวบ้านใกล้เคียงนะครับแล้วก็ไปตรวจสอบตามร้านอาหารเลย
หรือว่าสถานบันเทิงว่ามีบุคคลศูนย์หายอย่างไรหรือไม่
นะครับครับในเบื้องต้นวันนี้เราก็ลงทำงานกันไปแล้วครับ นี่นะคะทางผู้กำกับ
สพกุชินารายก็บอกว่าอ่าแน่ก็ต้องตรวจสอบว่าศพนี้คือใคร
สองเลยก็ต้องไปไล่ดูว่าคนร้ายคือใคร อืมสองเรื่อง โอ้โหดูแล้วก็ไม่ง่ายนะฮะ